อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดนะคะที่แยกอุรุพงศ์นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่รายงานมาว่า
สถานการณ์ค่อนข้างจะตึงเครียดนี่คือภาพสดเลยนะคะ

มีการดึงดันกันอยู่ตรงนี้
มีความวุ่นวายเกิดขึ้นบริเวณแยกอุรุพงศ
นะครับเนื่องจากณขณะนี้มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มของตำรวจต่อชดที่อยู่บริเวณจุดนี้
และกลุ่มแนวร่วมที่จะพยายามฝ่าเข้าไปข้างในนะครับ
โดยมีรั้วลวดหนามแล้วก็รั้วเหล็กอยู่บริเวณจุดนี้
ภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามีการแย่งโล่ของตำรวจ
รวมไปถึงมีการกระทบกระทั่งกันระหว่างตำรวจรวมไปถึงประชาชนที่เข้ามาชุมนุมในวันนี้ด้วยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้มีคนบาดเจ็บจากการถูกรัวรวดหนามที่อยู่บริเวณจุดนี้บาดไปหนึ่งคนนะครับ
น่าจะเป็นกลุ่มของ มวลชนที่อยู่บริเวณตรงจุดนี้มีการโยนรั้วมีการโยนแนวโร่ของตำรวจนั้นมาอยู่บริเวณจุดนี้
โดยด้านหลังคุณผู้ชมครับจะมีโล่มีตำรวจ สามถึงสี่ แถวที่กั้นอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
ซึ่งบริเวณด้านหลังของแนวรั้วเนี่ยมีรถน้ำรวมไปถึงตำรวจตะเวนชายแดน
อยู่บริเวณด้านหลังแถวของตำรวจที่อยู่บริเวณด่านหน้าตรงนี้นะครับ
ตรงจุดนี้มีกำลังตำรวจประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนที่ตั้งด้านหน้าแถวอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
ซึ่งหากตรงจุดนี้ ด้านหลังของตำรวจนั้นจะมีตำรวจที่คอยประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงว่า
ห้ามให้มวลชนนั้นดันเข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะครับ
และไม่อยากให้มวลชนนั้นดันเข้ามา
ซึ่งบริเวณตรงจุดนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
เนื่องจากมีแนวรั้วของตำรวจซึ่งเป็นรั้วลวดหนามนั้นคอยกั้นไว้อยู่
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากทางตำรวจประกาศแล้ว
ด้านหลังของผมคือกลุ่มของมวลชนคณะราษดรที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้
แกนนำพยายามประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงด้วยเช่นเดียวกันว่า
ห้ามดันเข้าไปห้ามดันตำรวจเข้าไป
ให้รอการเจรจาจากทางแก่นนำที่จะเข้าไปสู่พื้นที่ก่อน
คุณผู้ชมครับณขณะนี้เห็นแต่ละคนสวมใส่หมวกกันน็อก
แว่นตากันน้ำใส่ชุดกันน้ำเพื่อที่จะรอป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ
เพราะว่าจุดนี้สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการเจรจาไม่สำเร็จ
และอาจจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปก่อนหน้านี้
ซึ่งตรงจุดนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าอีกเพียงประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้น
ก็จะสู่ธรรมเนียบรัฐบาลแล้ว เมื่อสักครู่ผมสังเกตเห็นนะครับ
มีคนมีกลุ่มมวลชนโดนรัวลวดหนามบาดไปจำนวนหนึ่งคนได้รับอันตรายไป
ณขณะนี้มีการประถมพยาบาลไปเบื้องต้นแล้วณตอนนี้ภาพไกลๆที่คุณผู้ชมเห็น
มีความพยายามที่จะเกลี่ยคนออกมาที่คนที่ หลุดเข้าไปในแนวของตำรวจได้นะฮะ
และมีความพยายามที่จะแย่งโลกของตำรวจและมีการโยนโลกของตำรวจออกมา
ณตอนนี้ผมสังเกตเห็นหมอทศพรเสรีรักษ์ซึ่งเป็นหมอที่คอยดูแลความปลอดภัย
ขออภัยครับดูแลสุขภาพของกลุ่มผู้ชุมนุมพยายามเจรจาให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม
ให้อยู่ในความสงบนะครับโดยมีการถอยดันให้ออกมาจากกลุ่มแนวของตำรวจ
บริเวณตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับบริเวณตรงจุดนี้เนี่ย
พยายามที่จะกันพื้นที่ไว้ให้มีแต่กลุ่มกาดนะครับรวมไปถึงกลุ่มกาดแล้วก็กลุ่มแกนนำ
ที่จะมีการเจรจากับทางตำรวจซึ่งเมื่อสักครู่อย่างที่ผมรายงานไปว่า
ปรากฏภาพของนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วซึ่งเป็นแกนนำนั้นคอยที่จะมาเจรจากับทางตำรวจในวันนี้นะครับ
บริเวณแยกอุรุพงศ์ตรงนี้คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากบริเวณพื้นถนนแล้วยังมีประชาชนที่อยู่บริเวณสะพานลอย
ที่คอยส่งเสียงให้กำลังใจและตะโกนโหร้องเป็นระยะระยะหากเกิดการไม่ปลอดภัยกันเกิดขึ้น
ตอนนี้กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้พยายามที่จะนั่งลงตรงบนพื้นถนนนะครับ
พร้อมกับอย่างที่ผมบอกนี้ฮะมีการใส่หมวกกันน็อกมีการใส่แว่นตาแล้วก็ชุดกันฝน
เพื่อที่จะป้องกัน อาจจะถูกการฉีดน้ำใส่จากทางตำรวจก็ตามแต่
เพื่อที่จะมีประสบการณ์จากการสลายการชุมนุมเมื่อหลายวันที่ผ่านมานะครับ
ณตอนนี้ดูท่าทีของตำรวจนะครับยังไม่มีนายตำรวจระดับสูงที่จะมาเจรจากับทางแกนนำอยู่
บริเวณจุดนี้ว่าจะสามารถยินยอมให้ผ่านบริเวณแยกอุรุพงศ์
เพื่อที่จะเข้าไปสู่แยกที่จะเข้าสู่ธรรมเนียบรัฐบาลได้หรือไม่นะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามไปดูบริเวณแนวของตำรวจกันนะครับว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ตอนนี้ทางตำรวจนั้นก็พยายามที่จะประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับว่า
อย่าใช้อย่าพยายามดันเข้ามานี่คือภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ
ที่เกิดจากมีกลุ่มของมวลชนพยายามดันเข้ามาแล้วมีการล้มใส่แนวของรั้วลวดหนามตรงนี้ทำให้ได้รับอันตรายไปนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้มีคนได้ได้รับรั้วรวดหนามบาดเจ็บแล้วจำนวนหนึ่งรายนะครับ
บริเวณตรงจุดนี้ ทางกลุ่มแกนนำนั้นพยายามที่จะให้มีแต่กลุ่มกาดที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับ
เพราะว่าอาจจะมีการอันตรายเกิดขึ้นได้ไม่อยากให้มีกลุ่มของแกนนำนั้นมาอยู่บริเวณ
ขออภัยครับไม่อยากให้กลุ่มมวลชนนั้นมาอยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับ
เนื่องจากอยากให้เป็นพื้นที่ในการเจรจาระหว่างตำรวจกับทางแกนนำมากกว่าครับ
เราต้องรอติดตามเขาว่าสถานการณ์ที่บริเวณแยกอุรุพงศ์นั้นทั้งแก่นำทั้งกลุ่มมวลชนจะสามารถ
คุณผู้ชมครับดูเหมือนว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นบริเวณตรงจุดนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ตอนนี้มีความพยายามที่จะดันเข้าไปดันแนวของตำรวจเข้าไปสู่บริเวณจุดนั้นคุณผู้ชมครับ
ภาพที่คุณผู้ชมปรากฏเห็นมีการคว้างแก้วใส่กันมีการฝ่าแนวรั้วมีการพยายามดันรั้วลวดหนาม ที่จะฝ่าเข้าไปยังประชิดกับทางตำรวจนะครับ
มีการโดยการดันรัวรวดหนามนั้นทางกลุ่มผู้ชุมนุมใช้แบรีเออร์แบรีเออร์สีส้มนี้นะครับ
เป็นเกาะป้องกันดันลัวลวดหนามเข้าไปประชิดกับแนวของตำรวจ
โดยทางกลุ่มมวลชนที่อยู่ด่านหน้านั้นก็พยายามที่จะดันเข้าไปทางกลุ่มตำรวจนั้นก็ดันออกมา
ตอนนี้มีการแย่งโล่ของตำรวจได้แล้วส่วนด้านหลังนั้นก็มีความพยายามที่จะพูดคุยกับกลุ่มมวลชนไม่ให้ดันเข้าไปสมทบ
เนื่องจากว่าอาจเกิดอันตรายกับกลุ่มแกนนำกับกลุ่มกาดที่พยายามดันปะทะกับตำรวจด้านหน้านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ระวังระวังระวัง ไปรีบไปไหนวะพี่ คุณผู้ชมครับ
ตอนนี้มีการยกแบรีเออร์สีส้มออกไปจากพื้นที่ได้แล้วนะครับแต่ยังคงเหลือรั้วรวดหนามที่ยังคงเป็นอันตรายอยู่รอดูครับว่าทางกลุ่มแกนนำกลุ่มมวลชนนั้นจะสามารถที่จะฝ่าจุดตรงนี้ไปได้หรือไม่นะครับซึ่งบริเวณตรงจุดนี้คือด้านหน้าของศรีจินดาเพชรเลยแยกอุรุพงษ์มาประมาณสิบเมตรนะครับซึ่งทางตอนนี้
มีการที่จะฝ่าแนวรั้วของตำรวจบางส่วนแล้วทางกลุ่มแกนนำนั้นก็พยายามที่จะบอกให้มวลชนที่อยู่ด้านหลังอย่าดันเข้ามาสมทบเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายกับกลุ่มที่กำลังดันกับตำรวจที่อยู่ด้านหน้าได้นั่นเองนะครับ

โดยตอนนี้ตำรวจก็พยายามใช้โล่ในการเป็นเกราะป้องกัน
โดยโล่ของตำรวจนั้นมีกระบองที่จะคอยส่งสัญญาณหากกลุ่มที่ผู้ชุมนุมนั้นฝ่าเข้ามาด้วยนะครับ
แนวของตำรวจนั้นเต็มสองฝั่งถนนนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยหลังแนวของตำรวจนั้นยังมีรถน้ำรวมถึงตำรวจตะเวนชายแดนอีกหลายส่วน
ที่อยู่บริเวณด้านหลังตรงจุดนู้นนะครับ
ณตอนนี้แถวของตำรวจมีประมาณ สามถึงสี่ร้อย นาย
ที่ยืนอยู่บริเวณจุดนี้เต็มถนนนะครับคุณผู้ชมครับ

บางส่วนนั้นก็อยู่ระหว่างที่จะเดินนั่งอยู่กลางถนน

เพื่อที่จะรอท่าทีของแกนนำที่จะมีท่าทีอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันนะครับว่า
ณตรงนี้ทางกลุ่มแกนนำทางกลุ่มมวลชนนั้น

ไปเข้าสู่ธรรมเนียบรัฐบาลได้หรือไม่ครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากแยกอุรุพงศ์ครับ
กลุ่มราศดรหกสามเดินมาจนถึง

แล้วก็ขณะนี้ค่ะบรรยากาศนั้นกำลังวุ่นวาย
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ล่าสุดนะคะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมราศดรหกสามในขณะนี้
หัวแถวนั้นกำลังอยู่ในแนวกั้น

นำเอาแผงเหล็กเนี่ยมากั้นพื้นที่ไว้
มีโล่นะคะป้องกันความปลอดภัย
จากทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ว่าสถานการณ์ในขณะนี้นะคะ
ยังอยู่ระหว่างการเจรจานะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
โทรโขงค่ะในการเจรจาให้กลุ่มผู้ชุมนุม
ล่นออกไปก่อนนะคะแล้วก็หรือให้อยู่ในความสงบก่อนนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ระบุว่าเจ้าหน้าที่เองก็ไม่อยากจะใช้กำลัง
ไม่ต้องการที่จะใช้ความรุนแรงจึงมีการนำเอาแผงกั้นเนี่ย
กั้นไว้สองชั้นด้วยกันนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุม
ฝ่าแนวกั้นของตำรวจเข้าไปจนถึงแยกยมราชได้
โดยแนวด้านหน้าของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะทางมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นแนวกาดเนี่ย
ก็จะยืนประจันหน้ากับทางตำรวจอยู่นะคะ ส่วนหลังจากที่ถัดแนวด้านหน้าที่เป็นแนวยืนมาแล้วนะคะ
เราก็จะสังเกตเห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยปักหลักนั่งอยู่กับพื้นแล้วนะคะ
เพื่อที่จะ ปักหลักรอในการเข้าไปยังจุดเป้าหมายที่กลุ่มผู้ชุมนุมมีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้
ก็คือต้องการที่จะไปกดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออกต้องการที่จะไปให้ถึงธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งประกาศตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาหรือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ที่รายงานไปเมื่อสักครู่นะคะว่าท้ายแถวของกลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรหกสาม
อยู่ที่ช่วงกิ่งเพชรหรือว่าอยู่ที่ถนนเพชรบุรีเกือบจะทั้งเส้นนะคะ กินพื้นที่เกือบทั้งหมด
และแต่ละคนนั้นก็สวมเสื้อนะคะสวมใส่เสื้อกันฝนแล้วก็สวมหมวกนิรภัยด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันทาง กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะตอนนี้ถ้าได้ยินเสียงอยู่นะคะ

ผู้ชุมนุมนะคะที่อยู่บนสะพานลอยคนข้าม
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักได้มากนะคะ
ให้ลงไปที่บริเวณด้านล่างเพื่อที่จะสนับสนุนกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านล่างทั้งหมดนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์ยังคงตรึงกำลังอยู่นะคะแล้วก็ ที่เห็นอยู่นะคะ
ก็จะเห็นแนวของตำรวจนะคะในการเสริมกำลังเข้ามาที่แยกอุรุพงศ์นะคะ
แต่ดูจากสายตาแล้วนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ตำรวจนะคะ
เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่ตีขนาบเข้ามาจากด้านหลังนะคะ
บรรยากาศในขณะนี้ตำรวจนั้นถูกโอบล้อมไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุม
ทำให้ทางด้านตำรวจเปิดแนวกั้นออกแล้วนะคะเพื่อที่ผู้ชุมนุมเนี่ย
ผ่านเข้าไปยังทำเนียบกันได้แต่ว่า แนวรั้วเพลงนะคะ
ซึ่ง มากนะคะทาง ต้องฝ่าเข้าไป
ก่อนนะคะ ใน ผ่านของตำรวจไปได้แต่ละคนใช้เปล่านะคะ
ในการเลื่อนเอา ลวดหนามหีบเพลงออกจากพื้นผิวจราจร
จะเปิดมวลชน เดินมา ที่ ได้นะคะ ขณะเดียวกันค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการประกาศจุดยืนนะคะส่งเสียงไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขณะนี้
พร้อมกับการชูสามนิ้วนะคะเพื่อส่งสัญญาณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกี่ยวกับข้อเรียกร้องทั้งหมด
ค่ะ ตอนนี้นะคะทางมวล หกสาม กำลังจะเท้าไปด้านหน้านะคะขณะที่ทางตำรวจนะคะ
ก็เปิดทางให้นะคะแล้วก็ไปอยู่บริเวณด้านข้างของถนนค่ะเพื่อให้มวลชนเนี่ยสามารถที่จะเดินเท้า
ต่อไปยังแยกยมราชได้นะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าการชุมนุมในวันนี้ในขณะนี้นะคะณตอนนี้ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
มีการปะทะคารมกับตำรวจเพียงเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะเอาแนวร่วมมวลชนส่วนหนึ่งเนี่ยตีขนาบข้างเข้ามาจากด้านหลัง
ทำให้ตำรวจจำเป็นต้องเปิดทางให้กลุ่มผู้ชุมนุมเดินเท้าไปยังแยกยมราชได้
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ บริเวณกลางแยกอุรุพงศ์นะคะอันนี้คือหัวแถวสามารถที่จะเข้าไปได้แล้วนะคะ
ส่วนนี้เป็นบริเวณกลางแยกอุรุพงศ์นะคะที่มีมวลชนราษฎรหกสาม
เราจะเห็นได้ว่าแต่ละคนเตรียมใส่เสื้อกันฝนสวมหมวกกันน็อกนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมรับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิด
ขึ้นขณะเดียวกันค่ะก็ยืนโอบล้อมไว้นะคะ
กรณีที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบุกเข้ามานะคะ
ชนนั้นสามารถฝ่าแนวกั้นของตำรวจมาได้
เนื่องจากบริเวณซอยนี้ครับทางกลุ่มมวลชนนั้นมีการทะลุมายังซอยนี้
และมีการมาล้อมแนวของตำรวจไว้ทำให้ตำรวจนั้นต้องล่าถอยออกไป
และกลุ่มของมวลชนนั้นได้ผลักเอาแบรีเออร์เอารัวรวดหนามออกไปได้เป็นที่สำเร็จ
และกลุ่มตอนนี้นั้นทางกลุ่มของตำรวจก็พยายามที่จะหลบเข้าไปอยู่ในซอยเพชรบุรีซอยสองนั้นนะครับ
ทางกลุ่มแนวร่วมเขาพยายามที่จะไม่ให้บอกผ่านเสียงตามสายบอกทางผ่านผ่านทางโทรโข่งนะครับ
ว่าไม่ให้ตามเข้าไปภายในซอยให้ตำรวจถอยล่นเข้าไป
โดยทางกลุ่มมวลชนก็ผลักดันพยายามที่จะไปสู่แยกอีกแยกหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าผมที่จะมุ่งหน้าไปสู่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าทางกลุ่มมวลชนนั้นผลักแนวของตำรวจได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราต้องดูครับว่าบริเวณด้านหน้านั้นมี อุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างจากที่ผมได้รับรายงานนะครับคุณผู้ชมครับ
ด้านหน้าของผมณขณะนี้นั้นมีรถที่เป็นรถของขสมก ตั้งแนวอยู่จำนวนสามคันเพื่อที่จะขวางถนนที่จะไปเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาล
ซึ่งกลุ่มประชาชนกลุ่มมวลชนที่มา ชุมนุมสมทบกันในวันนี้ ตอนนี้อยู่บริเวณสะพานถนนที่จะข้ามรางรถไฟแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ตลอดตลอดระยะทางที่เราเดินผ่านกันมาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็จะมีประชาชนที่ส่งเสียงให้กำลังใจโบกไม้โบกมือให้กำลังใจกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งบริเวณตรงจุดด้านหน้าผม เป็นกลุ่มประชาชนที่กลุ่มมวลชนที่มาชุมนุมนะครับยังไม่ปรากฏเห็นกลุ่มของ กาดอาสา ซึ่งกลุ่มกาดนั้นยังคงอยู่บริเวณด้านหลังอีกสักครู่หนึ่งก็จะวิ่งมาบริเวณด้านหน้านะครับเพื่อเป็น หน้าด่านที่จะเคลื่อนพลไปสู่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเนี่ยนะฮะ มีการตั้งรถของ รถบัสของตำรวจตระเวนชายแดนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ กั้นแนวไว้เพื่อที่จะไม่ให้ผ่านบริเวณสะพานข้ามแยกอุรุพงศ์นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องขับออกล่าถอยออกไปเพราะว่ากลุ่มมวลชนนั้นมาสมทบ นะฮะ
บริเวณแยกตรงนี้ จะเป็นแยกที่จะเลี้ยวซ้ายไปยังถนนหลานหลวงหากตรงไปจะเป็นถนนพิษณุโลกนะครับอีกประมาณหนึ่งกิโลห้าร้อยเมตรก็จะถึงยังทำเนียบรัฐบาลได้แล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าณตอนนี้ มีตำรวจตระเวนชายแดนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้พยายามที่จะ

เพื่อที่จะไม่ให้ขึ้นไปสู่บริเวณอีกพื้นที่หนึ่ง
ตรงนั้นนะครับฝั่งฝั่งนั้นเป็นทางที่จะขึ้นไป

คุณผู้ชมครับณขณะนี้ มีความพยายามที่จะ
กั้นแนวของตำรวจไว้ด้วยนะครับ
โดยมีการคล้องแขนกันของกลุ่มกาดอาสา
รวมไปถึงกลุ่มประชาชนที่ไม่ให้ตะแกนแนวของตำรวจนั้น
ประชิดแนวของกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ได้นะครับ
ณตอนนี้ผมยังสังเกตได้ยินเสียงของ
ตำรวจที่คอยประกาศอยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับ
ทางตำรวจนั้นก็พยายามขอให้มวลชน
อย่าเพิ่งข้ามไปยังถนนเนื่องจากว่า
ทางรถไฟนั้นกำลังจะเคลื่อนมาสู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับตรงจุดนี้คือแยกยมราชนะครับ

และมุ่งหน้าไปสู่ยังถนนหลานหลวงนะครับ

ตอนนี้ทางตำรวจนั้นก็ตั้งแนวเพื่อที่จะรักษาพื้นที่ไว้นะครับ

ทำไมถึงต้องตั้งแนวบริเวณจุดนี้นั่นเองนะครับ
เพราะว่าบริเวณตรงจุดนั้นคุณผู้ชมครับ
มีตำรวจหลายร้อยนายที่อยู่บริเวณพื้นที่นั้น

ทางด่วนนั้นถูกปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทั้งห้าช่องทางไม่สามารถใช้การได้
โดยมีตำรวจทั้งตำรวจตะเวนชายแดน
ตำรวจควบคุมฝูงชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
ปิดพื้นที่เอาไว้นะครับ

ทางรถไฟนั้นไม่กล้าที่จะเคลื่อนเข้ามา
เนื่องจากว่ายังเคลียร์ประชาชนที่อยู่บริเวณรางรถไฟไม่ได้นะครับ
ทางกลุ่มที่เป็นแกนนำนั้นก็พยายามตะโกนบอกมวลชนว่าอย่าข้ามทางรถไฟ
ไว้ว่าเดี๋ยวรถไฟจะมานะครับ
ณตอนนี้เราสามารถที่จะเดินข้ามเส้นทางรถไฟได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งตลอดเส้นทางนั้นก็มีการ บีบแต่เบิ้ลเครื่องรถ
ให้เกิดเสียงดังเพื่อที่จะปลุกขวัญกำลังใจมวลชนนะครับ
เดี๋ยวเราต้องดูกันว่าพาผ่านแยกตรงนี้แล้วจะสามารถไปสู่แนว
โอ้เสียงดังมากคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องออกจากพื้นที่สักเล็กน้อย
คุณผู้ชมครับพอผ่านตรงบริเวณแยกอุรุพงศ์ที่เป็น แยกที่มีรั้วลวดหนาม
มีแท่งเบรีเออร์แล้วบริเวณตรงจุดถนนพิศนุโลกตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับ
นี่นะฮะ ยังมีแนวของตำรวจพร้อมโล่อยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับ
ที่กลุ่มมวลชนนั้นจะต้องพบเจอซึ่งต้องรอดูว่าจะมีการเจรจาให้สามารถผ่านแนวตรงนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับเนี่ย นี่ครับ นี่ ตำรวจที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้มีการตั้งแถวตั้งแนวอยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับ
ซึ่งเป็นการสกัดกั้นไม่ให้กลุ่มมวลชนนั้นสามารถล่นไปเจอบริเวณด้านเข้าสู่ด้านในได้นะครับ
เดี๋ยวเราต้องดูครับว่าจะมีการเจรจาบริเวณจุดนี้หรือไม่นะครับกลุ่มมวลชนนั้นทยอยมาบริเวณตรงจุดนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยว นี่ครับผมมายืนอยู่ข้างแนวรั้วของตำรวจภาพที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะครับกลุ่มมวลชนนั้นมีการชูสามนิ้วให้กับตำรวจที่ยืนตรงจุดนี้โดยมีโล่
รวมไปถึงมีกระบองที่จะคอยส่งสัญญาณด้วยนะครับต้องรอดูว่าจะมีการ เดินผ่านบริเวณจุดนี้ได้หรือไม่นะครับ
กลุ่มมวลชนนั้น มีการชูสามนิ้วแล้วก็มีการตะโกนเรียกเป็นระยะระยะนะครับพร้อมทั้งตะโกนขอให้ตำรวจนั้นเปิดทางให้สามารถผ่านไปได้
ซึ่งคุณผู้ชมครับบริเวณตรงจุดนี้ถึงแม้ตำรวจจะมีการตั้งแถวประมาณสองร้อยคนก็ตามคุณผู้ชมครับ
บริเวณด้านข้างนั้นกลุ่มมวลชนยังสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทำให้มีกลุ่มมวลชน มีการใช้ฟุตบาทมีการใช้ถนนอีกเส้นที่อยู่ด้านข้าง
เพราะว่าตำรวจไม่ได้ปิดทางทำให้ฝ่าแนวรั้วเข้ามาได้ซึ่งต้องถือว่าเป็นด่านที่สองแล้วที่มวลชนสามารถฝ่านเข้ามาได้นะครับ
ตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับคือด้านหน้าของโรงพยาบาลมิชชั่นที่กลุ่มแนวร่วมนั้นใช้เป็นเส้นทางในการที่จะเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาล
ต้องรอดูครับว่าก่อนที่ไปถึงทำเนียบรัฐบาลนั้นจะมี อุปสรรคจะมีปัญหาอะไรอีกหรือไม่ซึ่งยังไม่มีรายงานนะครับว่ามีแนวของตำรวจสกัดกั้นอยู่บริเวณจุดนั้นหรือไม่นะครับ
คุณผู้ชมครับอีกสักครู่หนึ่งทางกลุ่มมวลชนนั้นจะถึงบริเวณแยกนางเลิ้งแล้วนะครับแต่ต้องรอดูครับว่าจะมีอุปสรรคอะไรอีกหรือไม่รวมถึงจะเดินทางไปถึงทำเนียบรัฐบาลหรือไม่ครับ
ทั้งหมดนั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากแยกมิชชั่นครับ